พาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวกันที่จังหวัดพิษณุโลก
ปกติแล้วพอเราไปถึงพิษนุโลกเราก็จะไปกราบไหว้ขอพร
ใช่ค่ะพระพุทธชินราชนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นพระที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ถนนสายวัฒนธรรมพิศนุโลกเมืองสองแควด้วย
ซึ่งจัดขึ้นแล้วก็เปิดขึ้น
เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมและส่งเสริมรายได้ของท้องถิ่นค่ะ
ที่วัดราชบุรณะนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
นางเปรมฤดีชามภูนศประธานสภาวัฒนธรรมพิษณุโลก
พร้อมด้วยพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดราชบุรณะ
และคณะกรรมการจัดงานค่ะได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสวง

ขอใช้สถานที่จัดงานถนนสายวัฒนธรรมเมืองสองแควร์
ที่ไหนนะคะที่บริเวณด้านหน้าเจดีหลวงภายในวัดนั่นเองค่ะ
ซึ่งในเวลาต่อมานายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการค่ะ
เพื่อให้เยาวชนและประชาชนตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญา
ทางวัฒนธรรมและชุมชนรวมทั้งเป็นการส่งเสริมรายได้
ให้แก่ภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนผู้ประกอบการสินค้า
ทางวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ
ในพิธีเปิดได้มีการร่วมกันวาดพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยในทุกด้าน
รวมทั้งด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์นะคะ
บ่ายโมงไปจนถึงสามทุ่มโดยเริ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
วันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมเป็นคืนแรก
จากนั้นทุกวันอาทิตย์หลังจากนี้ไปจะมีงานแบบนี้ค่ะ
ถนนสายวัฒนธรรมสองแควร์ไปจนถึงเดือนกันยายนปีหน้าเลยนะคะ

ใช่ค่ะและบรรยากาศการเปิดกิจกรรมในวันแรก
ถือว่าได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากนะคะ
ในงานเองก็มีการแสดงหุ่นกระบอกจากมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วย
การโชว์การละเล่นพื้นบ้านต่างๆรวมทั้งการจำหน่ายอาหารค่ะ ครับ